เรื่องราวต่อไปนี้มันมีสองเรื่องให้ได้ดูกัน
เรื่องแรกผู้ปกครองไม่ควรจะปล่อยลูกหลานอายุน้อยไว้ในห้องในบ้านเพียงลำพัง
เรื่องที่สองมันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
เด็กอายุสองขวบจู่ออกไปที่ระเบียงซึ่งดูจากภาพแล้วไม่น่าจะออกไปได้
กรงมันถี่มากแต่เด็กออกไปได้
พอเค้นถามน้องพยายามสื่อสารว่าน้องคลานตามผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงสีแดงออกไป
เขาชวนไปกินไอศครีมไปดูภาพของน้องครับ
คุณผู้ชมเห็นซี่เหล็กที่ระเบียงใช่ไหมฮะ
มันถี่มากแล้วมันก็แคบเหลือเกินก็
ก็ยังไม่รู้ว่าน้องออกไปได้ยังไงเหมือนกัน
เราพยายามจะดูว่าน้องมุดออกไปทางไหนนะครับ
เป็นนาทีที่บีบหัวใจมากด้านในคือแม่ของเด็กนะครับ
โชคดีที่พี่วินเขาเห็นจากข้างล่างก็ตะโกนให้คนไปช่วย

กู้ภัยปีนขึ้นไปช่วยหนูน้อยวัยสองขวบคนนี้
คลานออกไปอยู่ริมระเบียงกันศาสตร์ชั้นสี่
อันนี้คืออาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งในซอยเทียนทะเล สิบหก เขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะฮะ
เดี๋ยวจะไปเอาน้องลงมาฝั่งข้างใน
คุณแม่เนี่ยเอามือออกมากอดแขนลูกเอาไว้จากลูกรงเนี่ย

คุณแม่ออกมาไม่ได้อยู่ในห้องใช้มือเกี่ยวลูก

สุดท้ายช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางชาวบ้านที่โอ้ยดีใจโล่งอกโล่งใจกันใหญ่
ทีนี้ทีมข่าวไปถามแม่
แม่เรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงเนี่ยทำไมน้องออกมาได้ยังไงเนี่ย
แม่ของน้องคนนี้ชื่อว่าคุณทิพย์วันครับ
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะสามีออกไปทำงานข้างนอก
ตัวเองก็ออกไปซื้อข้าวของข้างนอก
เห็นลูกหลับอยู่ก็ปล่อยให้ลูกนอนอยู่ในห้องคนเดียว
ปกติแล้วเนี่ยถ้าน้องตื่นน้องก็จะเดินไปหาย่าที่อยู่ชั้นล่าง
แต่เมื่อวานเนี่ยน้องกลับออกไปอยู่ระเบียง
ตอนนั้นพี่วินที่อยู่หน้าตึกได้ยินเสียงน้องร้องก็เลยหันขึ้นไปดู

คานอยู่ที่ชั้นสี่แล้วข้างนอกแล้วเรียบร้อยเลย
นะหลังจากช่วยมาได้คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าถึงแม้น้องสองขวบ

น้องบอกว่ามีผู้ชายใส่กางเกงแดงไม่ใส่เสื้อ

แค่สองขวบก็ไม่ได้บอกหรอกนะว่าออกยังไงนะฮะ

เพราะลูกกรงมันขนาดนิดเดียวเองอะครับ
มันช่องนิดเดียวแล้วไม่รู้ลูกเขาออกไปทางไหนเหมือนกัน
ก็งงว่ามันก็เหนือธรรมชาติที่จะคิดได้
ทีนี้เราไปถามพี่วินที่เห็น

บอกว่าตอนนั้นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างล่าง
ได้ยินเสียงเด็กร้องแงนหน้าขึ้นไป

จนกระทั่งน้องเริ่มขยับเดินไปอีกฝั่ง
ก็เลยตะโกนเรียกให้คนไปช่วยครับ แต่ได้ยินเสียงเด็กร้องนานด้วย ว่ามองมองหาก็ไม่เจอนะ พอผมเล่นโทรศัพท์รอบสองปุ๊บพอผมไปโอ้คนจริงลุก พอไปเล่นโทรศัพท์ผมเจ็บ อืม เออ
โทรศัพท์ผมจะเก็บโทรศัพท์ได้ยินเสียงเด็กร้องได้หันมองขึ้นไปเจอพอดีเลย เราและคุณผู้ชมก็คงจะสงสัยเหมือนกันว่าคุณแม่ มีเรื่องลี้ลับหรือเปล่าเอาจริงๆอยาก
ก็เลยเชื่อว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันว่ากุมารทองอาจจะ
มาชวนลูกเข้าไปอะเหมือนเป็นการเตือนว่าเนี่ยเอาเขามาแล้วอะดูแลเขาด้วย เลี้ยงด้วย
ชีวิตแลกชีวิตอะไรประมาณนี้ นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นพอหลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปนะพ่อของน้องก็เลยพาน้องตัวเล็กตัวน้อยนี่นี่ไปจุดธูปจุดเทียนนะที่ไปไหว้ศาลจีนก่อนที่อยู่หลังหอพักแล้วก็ขอขมานะเพราะว่าตอนย้ายมาไม่เคยได้ขอขมาการเข้าอยู่อาศัยเลยก็ขอให้ปกปักคุ้มครองลูกกับครอบครัวให้อยู่รอดปลอดภัยนะอะไรแบบนี้เพื่อขอมาอยู่อาศัยนะในส่วนของกุมารทองก็เดี๋ยวคงจะเลี้ยง